ส่วนเรื่องนี้ค่ะแปลกแต่จริงค่ะงานศพสองหมู่บ้านถึงขั้นต้องวุ่นวายค่ะ
ศพกันอ๋อเหรอแล้วระหว่างจัดงานศพ
คนที่อยู่ในงานบอกว่าสงสัยผู้ตายเขาพยายามจะบอกว่าไม่ใช่ศพแบบสลับศพกันอะ
อยู่ดีดีนะเทียนล้มอืมสองครั้งไม่มีลมพัดเลยอยู่ดีเทียนล้มอะ
สักพักหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ขับรถมาบอกว่า
สลับศพกันขอสลับศพคืนได้ไหมโรงพยาบาลให้ศพมาผิด
นั้นตั้งศพจะจุดเทียนแล้วนะใช่แต่ยังจุดเทียนไม่ได้
เกิดขึ้นจริงทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นความผิดพลาดนะคะก็ต้องขอโทษ
ก็ยอมรับว่าสลับศพจริงคือเหมือนกับว่าก่อนจะรับศพไป
ญาติต้องเปิดดูศพก่อนว่าใช่ญาติเราหรือเปล่า
แต่คาดว่าคงไม่ได้เปิดดูเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกให้เปิด

ศพที่สลับกันนะคะก็คือศพนางละม่อมอินสำรานอายุเจ็ดสิบห้าปี
และนางสาวอ้มเตาตีทองอายุสี่สิบเจ็ดปี ในจังหวัดบุรีรำนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านโนนมาลัยอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
ก็แตกตื่นตกใจนั่งจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
เพราะว่าตอนที่กำลังไปร่วมงานศพนางสาวอ้มเตาตีทองอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ในบ้านเลขที่สองศูนย์
อยู่มีรถของหน่วยกู้ชีพขับเข้ามาในงานศพเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอเปลี่ยนศพหน่อยศพนางสาวอ้มกับศพที่อยู่ในรถขอสลับกันหน่อย
ญาติก็ตกใจสิทำไมอยู่ดีขอสลับศพ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็เลยบอกว่าตอนที่ญาติไปติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
รับศพไปผิดสลับศพกันค่ะ
สลับกับศพของนางละม่อมอินสำราญอายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชราแล้วก็เสียชีวิตในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
ญาติญาติของนางสาวอ้มก็เลยขอดูศพที่อยู่ในรถ ปรากฏว่าอ้าวเป็นศพของนางสาวอ้มจริงๆส่วนศพที่อยู่ในโลงกำลังประกอบพิธีทางศาสนา
เป็นศพของนางละม่อมค่ะ
หลานของผู้ตายนายสุวิทย์ศรีทาก็เลยบอกว่า
หลังนำศพเข้าโรงเย็นก็มีการทำพิธีทางศาสนา
ญาติพี่น้องจุดทูปไหว้ศพแล้วสังเกตเห็นว่า
เทียนเล่มใหญ่ที่จุดเอาไว้หน้าโรงศพ

เฉยเลยทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยนะคะ
เขาก็รู้สึกแล้วว่าเอ๊ะมันแปลก

เจ้าหน้าที่มาขอสลับศพกันเนี่ยค่ะ
มันมีเหมือนรางสังหรณ์ครับว่ามันไม่ใช่ครับ
ก็คือจุดทูบไปจุดเทียนไว้สองเล่มนะครับ
อยู่ดีเทียนมันก็ล้มไปเล่มหนึ่งครับผม
นี่ก็เหมือนกับท่านทักว่ามันไม่ใช่
ครับ ล้มล้มล้ม ฮะ ล้มสองหนสามหน

คือขนาดเทียนเล่มใหญ่นะครับผม
สงสัยแกจะบอกไม่ใช่บ้านกูแกจะว่า
ทางโรงพยาบาลเขามาตามครับว่าศพผิด
แต่ทางพวกเราคือไม่ได้เปิดศพดูเลย
คิดว่าทางโรงพยาบาลนี้ไม่มีโอกาสที่จะผิดพลาดขนาดนี้นะครับ
แล้วก็มาเปิดดูก็ไม่ใช่ศพทางญาติทางนี้
แต่เป็นศพของญาติอีกทางหนึ่ง
พวกเราก็เลยงงกันครับผม
เพราะว่าทั้งญาติพี่น้องมาเขาก็มาไหว้ศพ

อืมพี่ชายของนางสาวอ้มผู้เสียชีวิต
นายศักดาเตาตีทองก็เลยบอกว่า
วันศุกร์ที่ผ่านมาไปรับศพน้องสาว
นำเอาไว้ที่บ้านเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ก็ยอมรับว่าทางตัวเองและครอบครัวไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อน
ว่าใช่ศพของน้องสาวจริงหรือเปล่า
เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้ตรวจสอบค่ะ
บอกว่าก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วรับศพไปได้เลย
ก่อนหน้านี้นายศักดาเองก็อาบน้ำศพ
ทาแป้งแต่งตัวให้น้องตอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

พอมาถึงบ้านก็นำใส่โรงเย็นเลยอะค่ะ
ครับ เขาบอกว่าอะไรบ้าง คือว่า ป้ายที่หนาลงอย่างนี้กับบ่มีครับซื้ออย่างกับบ่มีปุ๊บว่าหมอเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วกำลังจะแกะครับ
กำลังจะแก่แล้วก็มันยากินยามัน
ฉุนแมลงนะครับ ก็เลยไม่แกะคือว่าเขาถามว่าเขาจะไปอาบน้ำศพใช่ไหมครับ
แต่ว่าทางนู้นคือว่าทำมาแล้วใช่ไหมครับ
ทางที่โรงพยาบาลอะไรผมก็อาบน้ำให้น้องอะไรผม

พอรีปุ๊บมาทางนี้ก็เลยไม่ทำอะไร

ผมได้อาบน้ำให้ศพน้องสาวผมเหมือนกันครับ
ทาแป้งทาหยังพร้อมเรียบร้อยเลย
อืมอันนี้ศพหนึ่งนะ

อยู่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีลำนะครับ
เป็นสถานที่ตั้งศพของนางละม่อมอินสำรานนะหลัง
จากทราบข่าวว่าศพสลับกัน
ชาวบ้านคือตอนที่เขามาร่วมงานเขาก็มากันเยอะนะ
คือทั้งสองศพเนี่ยตอนนี้ชาปนกิจไปแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันฮะ
ก็เพียงแต่ว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบกันให้รอบครอบอะป้องกัน

สับปะเรอวัดประหลัดปุ๊กบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุน่ะ
ก่อนที่จะเอาศพไปส่งคืนเพื่อขอสลับกันนะนะ
วันเกิดเหตุตอนที่มาทำศพให้กับนางละม่อมเนี่ย
คือคุณยายละม่อมเนี่ยเขาอายุเจ็ดสิบห้าค่ะ
ปะเรอบอกว่าก็เปิดผ้าดูศพหลังจากที่เอาศพมาจากโรงพยาบาลใช่ไหม

จะต้องให้ญาติเนี่ยอาบน้ำศพแล้วก็ทำพิธีกรรม
พอเปิดผ้าดูศพปุ๊บสับปะเรอบอกว่า
อุ้ย เอ๊ะทำไมคุณยายละม่อมอายุเจ็ดสิบห้าทำไมดูเป็นสาว

ก็เลยเรียกญาติของนางละม่อมให้มาดู

เจ้าหน้าที่เขาก็มารับศพแล้วก็เอาไปเปลี่ยนให้

นี่มันคนแก่มันหน้าตามันปิดกัน

อันนี้อายุแก่บอกลูกเขาว่ามาดูสิ

ทีนี้รถกู้ภัยไอ้รถกู้ชีพมา

ไอ้ทางโน้นก็ใส่โรงไอ้โรงเย็นแล้ว
ซึ่งก็มีคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลออกมาแบบนี้นะคะ
ในแพทย์รักเกียรติประสงค์ดีรองผู้มนุยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำบอกว่า
รับค่ะว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ในการส่งมอบศพให้ญาตินำกลับบ้าน
กรณีนี้มีผู้เสียชีวิตสองศพที่ทำการห่อศพเรียบร้อยแล้ว
ปกติต้องมีการยืนยันจากญาติ
ด้วยการเปิดศพดูว่าใช่ญาติของตัวเองหรือเปล่า
แล้วก็ต้องมีการลงลายมือชื่อ

แต่ครั้งนี้เป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่ได้ให้ญาติเปิดดูศพและยืนยันศพ

อืมก็เลยสลับกัน

นอนใจนะคะก็ประสานมูลนิธิ

ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทางโรงพยาบาลได้ขอโทษทางญาติของผู้เสียชีวิต

อะไร คือแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ

ว่าพอรับออกจากโรงพยาบาลเขาส่งศพ